เราไปดูความคืบหน้านะครับล่าสุดนั้นในคดีที่หลายคนรอคอยนะครับ
สุดท้ายแล้วตำรวจจะมีการสรุปสำนวนออกมาเป็นอย่างไร
ก็คือคดีกำนันนกนะครับ คุณ ผู้ชมครับ อ่า ค่ะ
ทางตำรวจนะฮะได้มีการสรุปสำนวนนะครับ
ในการส่งฟ้องกำนันนกครับสั่งฆ่าสารวัตรแบงค์
แล้วก็จะมีการส่งในส่วนของสำนวนเนี่ยให้กับทางอัยการในวันพรุ่งนี้นะครับ
ทางผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็มั่นใจ ในพยานหลักฐานที่มีนะครับ
พลตำรวจโทจีรพบภูริเดชครับผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ
เปิดเผยการสืบสวนสอบสวนคดีกำนันนกนะครับ
หลังจากที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่หกกันยายนที่ผ่านมา
วันพรุ่งนี้ครับคณะพนักงานสอบสวนกองปราบปราม
นำสำนวนคดีมีอยู่สองสำนวนนะครับส่งให้กับทางพนักงานอัยการพิจารณา
สำนวนแรกครับเป็นคดีกำนันนกพนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน
มีความเห็นสั่งฟ้องกำนันนกนะครับในความผิดฐานบงการฆ่าครับ
ซึ่งมีพยานหลักฐานชัดเจนว่ากำนันนกเนี่ยเป็นคนสั่งฆ่าสารวัตรแบงค์
สำนวนที่สองนะครับเป็นสำนวนคดีเจ้าพนักงานครับ
ก็คือตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ย ในสำนวนนั้นก็คือว่า
มีการแจ้งข้อหานะครับกับตำรวจ ยี่สิบเอ็ด นายที่โดนสั่งฟ้องนะ
ตามความผิดนะครับเป็นเจ้าพนักงานและละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับ
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดชุดแรกเนี่ยคือหกนาย
ซึ่งเป็นตำรวจที่ช่วยกำนันนกหลบหนีนะฮะแล้วก็ยังมีชุดที่สองครับ
ตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์แต่ว่าหนึ่งก็คือว่าไม่ช่วยเหลือสารวัตรแบงค์
สองไม่จับกลุ่มคนทำผิด ในสำนวนที่สองมีความเห็นสั่งฟ้องพลเรือน
ด้วยนะครับอีกเจ็ดคนมีพฤติกรรมสนับสนุนให้เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ส่วนคดีร่ำรวยผิดปกติของกำนันนกครับ
คุณผู้ชม ดี เอส ไอ นั้นรับเป็นคดีพิเศษแล้วนะครับ
ตำรวจพร้อมส่งสำนวนการสอบสวนทั้งหมดให้กับ ดี เอส ไอ
และก็จะทำหนังสือถึงรัฐมนตรียุติธรรมครับขอให้ทางตำรวจสอบสวนกลาง
ร่วมทำคดีหัวประมูลด้วยนะครับทางผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางครับ
มั่นใจพยานหลักฐานที่มีนะครับแม้กำนันนกนั้นจะให้การปฏิเสธก็ตามครับ
แต่เราก็มั่นใจในพยานหลักฐานนะครับที่เราสรุปสำนวนสั่งฟ้องไปนะครับ
มั่นใจว่า แน่นครับ มี องค์ประกอบหลายๆอย่างที่เราทำให้เรามั่นใจครับ
ยืนยันว่าเราสั่งฟ้องแล้วก็มั่นใจว่าพยานหลักฐานแน่นนะครับ แน่น มั่นใจเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ครับ
ส่วนทางกำนันนกเนี่ยนะฮะปัจจุบันคุณผู้ชมครับ
ยังถูกคุมตัวอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะครับ
จะมีการครบกำหนดฝากขังครั้งที่หก ในวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนนี้นะครับค่ะ
ก็เดินทางมาถึงวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นขั้นตอนของทางอัยการในการพิจารณานะครับ
ก็เดือนกว่านะคะเกือบจะสองเดือนเพราะว่าตั้งแต่หกกันยายน
เดือนละสองเดือน ครึ่งสองเดือ่ นครึ่ง โดยประมาณนะครับใช ใช่ อ่า
นี่แหละค่ะวันนี้ก็สรุปสำนวนสั่งฟ้องแล้วนะคะ